วันนี้ความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองยังเป็นเรื่องที่คนไทยจับตา
ใช่ค่ะ หลังผ่านพ้นวันเลือกตั้งนะฮะ
ถามคุณผู้ชมเลยคุยกันหน่อยอืม
คิดว่าเสียงสอสอที่ได้มากที่สุดในสภา ค่ะ
หรือคะแนนจากการลงคะแนนของคนทั้งประเทศจะแพ้ชนะในเขตไหนก็ไม่รู้อะ
พักไหนควรมีสิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาลก่อน ค่ะ ตามมุมมองของท่าน
ส่งข้อความมานะคะผ่านทางไลน์ของไทยรัฐนะคะ

ที่ได้ที่นั่งมากกว่าเขาจะได้โอกาสในการจัดตั้งรัฐบาลก่อน
แต่เขาก็บอกว่าก็ไม่ได้มีกฎหมายบังคับหรือว่าไม่ได้ผิดอะไร
ถ้าหากว่าพักที่ได้อันดับสองจะแย่งจัดตั้งรัฐบาลนะคะ
ใช่ไม่ได้มีกฎหมายบังคับ เป็นธรรมเนียมปฏิบัติ ถูกค่ะ ใช่
ถ้าพักอันดับหนึ่งจัดไม่ได้อันดับสองอะไรก็ไปจัดกันอะไรก็ว่ากันไป
แต่ณขณะนี้ก็ด้วยรูปแบบการเลือกตั้งสถานการณ์มันเปลี่ยน

แต่ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกค่ะที่มีการอ้างอิงคะแนนดิบ
ว่าคะแนนดิบมากกว่าขอจะตั้งรัฐบาลก่อนนะคะด้วยระบบที่แตกต่างไป
ทั้งสองฝ่ายก็ยังคงชิงการเป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาลอยู่นะฮะ
คะแนนล่าสุดกันด้วยว่าแต่ละคั่วเนี่ยทั้งเพื่อไทยและพลังประชารัฐ
เขามีเสียงในมือเท่าไหร่อย่างไรใช่ค่ะท่านรอแป๊บหนึ่ง
เพราะเมื่อสักครู่นี้เองสดร้อนพักเพื่อไทยเพิ่งร่อนจดหมาย
นัดฟังการแถลงข่าวพรุ่งนี้สิบโมงเช้า ใช่ค่ะบอกว่าจะร่วมแถลงข่าวกับ
พักการเมืองที่เป็นประชาธิปไตย ค่ะรวมแล้วเจ็ดพรรค อืม
มีข่าวว่าเจ็ดพักคือผมเนี่ยนับอยู่ในมือที่เป็นคั่วที่จับมือกับเขาเหนียวแน่นเนี่ย
ถ้ารวมเพื่อไทยด้วยเนี่ยมีอยู่หก อ้าวแล้วพักที่เจ็ดพักอะไร
ไม่บอก เขาไม่ไม่ใช่ผมไม่บอก ผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้
เราไม่รู้ ค่ะ เขายังไม่บอก สิบโมงเช้าพรุ่งนี้พักเพื่อไทย
นัดพันธมิตรฝ่ายประชาธิปไตยจับมือแถลงข่าว เกี่ยวกับเรื่องการจัดตั้งรัฐบาล
เดี๋ยวเราจะลองรวมตัวเลขให้ดูว่าทำไมเขาถึงมั่นอกมั่นใจ
ถึงนัดแถลงข่าวพรุ่งนี้สิบโมงเช้า แต่ว่าวันนี้ก็น่าจะเห็นภาพชัดเจนในระดับหนึ่งนะคะ ครับ
ว่าจุดยืนของแต่ละพักเขาจะไปร่วมกับพักไหนอะไรยังไง ใช่อ้าว
ดูความเคลื่อนไหวก่อนเลยกันแล้วกันนะครับเรื่องนี้นะครับ
วันนี้พักเพื่อไทยออกแถลงการเรื่องความเห็นต่อการจัดการเลือกตั้ง
และจุดยืนการจัดตั้งรัฐบาลตามเจตนารมณ์ของประชาชนนะครับ
โดยแถลงการของพักเพื่อไทยระบุว่าพักเพื่อไทยเห็นว่าผลการเลือกตั้งเบื้องต้น
สะท้อนว่าประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศไม่สนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป
ของประชาชนส่วนใหญ่ ซึ่งรัฐบาลเช่นนี้จะไม่ได้ความยอมรับจากประชาชนและจะเป็น
รัฐบาลที่ไร้เสถียรภาพ พรรคเพื่อไทยจึงขอเรียกร้องให้พรรคการเมือง
คำนึงถึงประเทศชาติและประชาชนมากกว่าผลประโยชน์ทางการเมืองของตัวเอง
และพักเพื่อไทยพร้อมที่จะทำหน้าที่ในฐานะที่เป็นพักการเมือง
อย่างมีความรับผิดชอบและสร้างสรรค์เพื่อให้เจตนารมณ์ของประชาชนได้รับการเคารพ
และปัญหาของประชาชนได้รับการแก้ไข
ซึ่งเลขาธิการพรรคเพื่อไทยนะคะนายภูมิธรรมเวชยชัยเปิดเผยถึงความคืบหน้าในการจัดตั้งรัฐบาลแบบนี้ค่ะ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการพูดคุยกับทุกพัก
ยกเว้นพักพลังประชารัฐกับพักรวมพลังประชาชาติไทย
พักนี้เขาไม่คุยนะคะเพื่อไทยบอกไม่คุยด้วย

ที่หลายคนมองว่าเป็นตัวแปรสำคัญในการจัดตั้งรัฐบาล
พักเพื่อไทยบอกว่าถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดี
เลยฮะใช่ค่ะครับส่วนกระแสข่าว
ที่บอกว่าจะเสนอให้นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเป็นนายกรัฐมนตรีถ้ามาจับมือในการจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยอะนะ ทางเลขาธิการพรรคเพื่อไทยบอกว่าพรรคเพื่อไทยไม่ยึดติด
ครับไม่มีเงื่อนไขขอเพียงให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้
แม้ว่าจะเป็นพักสอสออันดับหนึ่งแต่ถ้าภูมิใจไทยมาร่วมตั้งรัฐบาลด้วย
ก็ดันคุณอนุทินเป็นนายกก็เป็นไปได้ไม่ยึดติด
ไม่ต้องเป็นคันดิเดตนายกของเพื่อไทย คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพักเพื่อไทยเป็นคันดิเดตนายกของพักเพื่อไทยนะฮะ
ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ระบุว่าพรรคที่ลงสมัครรับเลือกตั้ง
เขต แต่ได้จำนวนสสน้อยกว่าพรรคที่ลงสมัครแค่สองร้อยห้าสิบเขต แล้วออกมาบอกว่าตัวเองได้คะแนนนิยมจากคนทั้งประเทศมากกว่าควรจะได้จัดตั้งรัฐบาลนี่คือกติกาที่บิดเบี้ยว ตั้งใจออกแบบให้นำระบบสสพึงมีมาคิดเพื่อตัดคะแนนพรรคที่คนนิยม ส่วนการโหวตในสภาสสหนึ่งคนมีคะแนนโหวตเท่ากันหนึ่งคะแนน ไม่ใช่เอาคะแนนจากสสคนไหน ได้คะแนนเลือกตั้งมาเท่าไหร่
แล้วจะกลายเป็นเสียงข้างมาก คุณหญิงสุดารัตน์ยังระบุว่าการแข่งขันในสนามเดียวกันออกแบบกติกาเอาเปรียบคนอื่นมากมายตั้งแต่จุดสตาร์ทยันเส้นชัยแต่จำนวนสสก็ยังแพ้อยู่ดี แต่จะขอรับเหรียญทองบนแท่นที่หนึ่ง แบบนี้ก็ได้เหรอ ทิ้งท้ายไว้ว่าแบบนี้ก็ได้เหรอ อืม ค่ะ อะทีนี้มาดูพรรคอื่นๆกันบ้างนะคะว่าจุดยืนของแต่ละพรรคเขาเป็นยังไงกันบ้าง พรรคเสรีรวมไทยค่ะหัวหน้าพรรค ครับ
ก็นี่นะคะพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทก็บอกว่าพรรคพลังประชารัฐต้องมีมารยาททางการเมืองนะ พรรคที่ได้เสียงอันดับหนึ่งเขาต้องได้จัดตั้งรัฐบาลก่อน
ยืนยันว่าพรรคเสรีรวมไทยอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยและไม่มีข้อแม้ใดๆในการไปร่วมรัฐบาลค่ะ มีจำนวนสสที่สองใช่ไหม ที่สองก็ควรมีมารยาทนะครับ นะ ใช่หยุดการเคลื่อนไหวนะฮะอย่างผมเนี่ยได้สิบสอง ลำดับที่ไหน
ที่หกหรือที่เจ็ดไง ใช่ไหมผมไม่ไม่แสดงตัวอะไรเลยไม่นู่นไม่นี่อะไรนะ
ใครจะเอาไงก็เอาไปถูกไหมเพราะถ้าไม่งั้นถ้าเรา แสดงท่าทีจะมาอยู่ประชาธิปไตยมั่ง
หรือฝ่ายพลังประชารัฐจะให้ผลประโยชน์อะไรเราก็อย่างนู้นอย่างนี้แล้วมันไม่ได้นะครับ
ขณะที่นายรยุทธ์บุญทันรองโฆษกพรรคเพื่อชาตินะครับ บอกว่าไม่น่าเชื่อว่าพรรคพลังประชารัฐ
จะกล้าประกาศตัวเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลขนาดนี้ เพราะที่สุดแล้วพรรคการเมือง
ที่ได้สอสอมากที่สุดคือพรรคเพื่อไทยและในสภานับคะแนนจากจำนวนสอสอ
ที่ทำให้ระบอบประชาธิปไตยเจือจางเพราะถือว่าผิดธรรมเนียมปฏิบัติ
และผิดมารยาททางการเมือง ส่วนทางด้านของพรรคประชาชาตินะคะ
หัวหน้าพักก็คือในวันมุธมัธนอมธานะคะประกาศจุดยืนแบบนี้ค่ะ
ทางพักยืนยันว่าจะเคียงข้างฝ่ายประชาธิปไตยยืนยันว่าทางพักไม่สามารถเข้าไปเชื่อมโยงกับการสืบทอดอำนาจได้
ฝ่ายใดที่มีจุดยืนลักษณะเดียวกันพักประชาชาติก็พร้อมที่จะสนับสนุน
ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือฝ่ายค้านค่ะ
การเป็นประชาธิปไตยโดยประชาชน แล้วก็ไม่สืบทอดอำนาจ เราคงต้องสนับสนุนฝ่ายนั้น ไม่ว่าฝ่ายนั้นจะ ได้เป็นรัฐบาล
หรือไม่ได้เป็นรัฐบาลก็แล้วแต่ครับการรวมกลุ่ม
ก็คงรวมกลุ่มในลักษณะอย่างนี้สำหรับพรรคประชาชาติครับ
คุณวันนอบอกว่าไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือไม่เป็นรัฐบาล

ครับนะคะเอาไปดูทางฝั่งของพักพลังประชารัฐนะครับ
วันนี้นายสนทิรัฐสนทิจิรวงศ์เลขาธิการพักพลังประชารัฐ
กล่าวถึงความคืบหน้าในการเป็นแกนนำรวบรวมเสียงสอสอจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
บอกว่าทุกอย่างมีความคืบหน้าไปพอสมควร
ได้พูดคุยกับทุกพักการเมืองแล้วมีสัญญาณบวก
แต่ต้องรอดูความชัดเจนของผลการเลือกตั้ง
โดยพักพลังประชารัฐยังมั่นใจว่าทุกอย่างจะเสร็จสิ้นได้ในเวลาไม่นาน
พร้อมกับย้ำหลักการของพัก เวลาจะไปเจรจากับใคร
จะไม่เอาตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปล่อพักการเมืองอื่นให้มาร่วมรัฐบาล
อันนี้ไม่รู้หมายถึงใครนะ ไม่ได้ประชดอะไรใครนะคะ
คุณสนทิรัฐยืนยันว่าพักการเมืองที่จะมาร่วมงานกับพักพลังประชารัฐ
ยังคงยืนยันเหตุผลเดิมนะครับ
เป็นนายกรัฐมนตรีเท่านั้น เสียงที่ ได้รับการสนับสนุนทั้งประเทศเอามารวมกัน แล้วถึงมาดำเนินการในสัดส่วนของสสพึงมี นั่นคือระบบที่เคารพเสียงประชาชนทุกเสียงนะครับ ซึ่ง
ก็จะเป็นการมองว่าพรรคใดที่ได้รับนะครับเสียงจากพี่น้องประชาชนทั้งประเทศมากที่สุดนั่นคือหลักการที่ พรรคพลังประชารัฐมองว่า
การเคารพเสียงพี่น้องประชาชนใครรวบรวมเสียงได้มาก

ว่าจับมือกับพักพลังประชารัฐนะคะ

กรรมการบริหารพักในจักรพันชูเพชร

ของการร่วมรัฐบาลกับพักพลังประชารัฐแบบนี้ค่ะ
คือตอนนี้ยังไม่รู้หรอกว่าใครเป็นรัฐบาล
ยังไม่มีการติดต่ออย่างเป็นทางการด้วย
แต่พักยืนยันว่าจะไม่ร่วมกับพักในระบอบทักษิณ
จุดยืนยังสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ คุณสุเทพ ทิศทางของพรรคเราจะไปอย่างไรซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
พรรคเราก็ชัดเจนตั้งแต่ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งแล้วนะครับว่าเรายืนอยู่ในจุดไหนแล้วก็ถ้าจะร่วมจะร่วมกับใครเราประกาศชัดเจนว่าถ้าร่วมเราก็คงต้องร่วมกับพรรคที่เรา
เอกประยุทธ์จันทร์โอชาเราชัดเจนตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะครับครับ อืมคือทั้งซีกเพื่อไทยกับซีกพลังประชารัฐ

มีข่าวที่เขาแชร์กันนะในสังคมออนไลน์
บอกว่าจบแล้วที่บ้านป่ารอยต่อ
วันนี้ค่ายทหารพันหนึ่งรออ
มีพักการเมืองที่มาคุยประกอบด้วย
นายจุลินลักษณะวิสิทธิ์รองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์นายกรจติกะวนิชรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยกับนายศักดิ์สยามชิดชอบ
มีนางสาวกัญจนาศิลปะอาชาหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนาและนายประพัฒน์โพธสุทน
นายสุวัสดิ์ลิปตะพันลบจากพรรคชาติพัฒนานายดำรงพิเดชจากพรรครักผืนป่าประเทศไทย
นายสุเทพเทือกสุบันก็ส่งตัวแทนมา ในนามของรวมพลังประชาชาติไทย
จับมือกันจัดตั้งรัฐบาลเรียบร้อยแล้วกับพรรคพลังประชารัฐ แล้วก็มีสวสองร้อยห้าสิบคนอยู่ในมืออีก
ค่ะ คือกระแสข่าวว่าไปจัดตั้งรัฐบาลในค่ายทหารนะคะ
วันนี้ต้องโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวนะครับ
ปฏิเสธกระแสข่าวว่าพรรคพลังประชารัฐได้เชิญแกนนำหลายพรรคการเมืองไปเจรจาจัดตั้งรัฐบาลรวมถึงประชาธิปัตย์ด้วย
โดยยืนยันว่ายังไม่เคยเดินทางไปเจรจาจัดตั้งรัฐบาลที่ไหนกับใครทั้งสิ้น
ความชัดเจนเรื่องนี้จะออกมาเมื่อพักประชาธิปัตย์
มีการประชุมกรรมการบริหารพักและลงมติกันแล้วเท่านั้น
ขณะที่นายอภิษฎเวชชาชีวะ
อดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อลำดับหนึ่งของพรรควันนี้ก็เดินทางมาเข้า
จะออกจากที่ทำการพรรคถึงข่าวเรื่องตัวแทนพรรคประชาธิปัตย์ไปร่วมหารือจัดตั้งรัฐบาล ในค่ายทหาร
บอกว่าไม่มีอะไร ในพักเขาปฏิเสธกันหมดแล้ว
นายกรก็ปฏิเสธแล้วว่ายังไม่ได้ไปคุยอะไรกับใครเลย
ซึ่งเรื่องของกระแสข่าวการจัดตั้งรัฐบาลในค่ายทหารเนี่ยค่ะ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ออกมาปฏิเสธเลยนะคะว่าไม่จริงแล้วก็บอกด้วยว่าตัวเองไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมือง
ปฏิเสธเรื่องของการพูดคุยกับนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
รวมถึงพักการเมืองอื่นที่มีกระแสข่าว
ค่ะ ถูกมองว่าจัดตั้งรัฐบาลในค่ายทหารที่บอกว่าไม่ไม่เป็นความจริง อืม คือท่านไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับการกระบวนการ เหรอคะ แล้ว พวกคุณ ไม่จริง ไม่ยุ่งเลยไม่ยุ่งการเมืองเลย นะตอนนี้ โอเคครับ
อย่างคุณเนวินคุณอนุทินอะไรเงี้ยได้มีติดต่อไหมคะ เผื่อแบบว่าดิวเสร็จแล้วจะได้เซอร์ไพรส์อะไรเงี้ย

คือตอนนี้เห็นอะไรก็จับเป็นกระแสความเคลื่อนไหวหมด

คุณอนุทินเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เฟซบุ๊กเป็นพริกสีแดงนี่ยัง

ไม่มีอะไรนะก็แค่ก็แค่เป็นพริกอะ
บอกเปลี่ยนตั้งแต่นู่นก่อนที่กฎหมายเขาจะห้ามหาเสียง
คนก็ถามว่าเอ๊ะมีนัยยะอะไรหรือเปล่า
ก็บอกว่าก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปก็พอดีเฟซบุ๊กมันเด้งขึ้นมาพอดี
ก็ลองเปลี่ยนรูปไปก่อนตอนนั้นเขาห้ามหาเสียงใช่ไหม

เอาไปดูเรื่องการทวงสัญญาของพักการเมืองหน่อยนะครับ
เครือข่ายติดตามสัญญาที่ภาคการเมืองขอให้ไว้แก่ประชาชน
เรียกร้องให้ ยี่สิบหก พักการเมืองทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้กับประชาชน
ซึ่ง ยี่สิบหก พักการเมืองลงนามกันไปเมื่อ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้า
มีผู้นำศาสนามีคณะทูตเป็นศักดิ์ขีพยาน
ลงนามในครั้งนั้นก็คือระบุว่าหลังการเลือกตั้งสสทั้งยี่สิบหกพักจะเคารพเสียงประชาชน
จะร่วมกันตั้งรัฐบาลโดยยึดเสียงสนับสนุนเกินกว่ากึ่งหนึ่งของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
และจะตั้งรัฐบาลโดยนำเอานโยบายที่แต่ละพักได้ใช้หาเสียงมาบูรณาการกันอย่างจริงจัง
ก็คือเขาทวงสัญญาว่าเนี่ยคุณเคยลงนามกันใช่ไหม ว่าจะยึดเสียงเกินกึ่งหนึ่งของสภาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
แต่ที่เขาทำกันอยู่เขาพยายามหาเสียงกึ่งหนึ่งกันอยู่ นะ ใช่ค่ะ
ก็มีหลายพักแล้วครับท่านผู้ชมครับ เห็นหน้าเห็นตาท่านท่านก็พอจะรู้อยู่แล้วว่ามีใครบ้าง
ทีนี้ค่ะมีอยู่พักหนึ่งที่คนสงสัยว่าเอ๊ะตกลงจุดยืนจะเปลี่ยนไหม
จะยังไงเนี่ยค่ะคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณหัวหน้าพักเศรษฐกิจใหม่นะคะ
คือก่อนหน้านี้บนเวทีดีเบตต่างรวมถึงการแสดงจุดยืน
เหมือนกับชัดว่าไม่น่าจะมาร่วมกับพลังประชารัฐ
แต่เหมือนกับว่ามีคนตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะมาก็ได้นะ
คือมีข่าวว่าเนี่ยสวิงไปแล้วล่ะ

แม้ว่าจะได้แค่สักหกที่นั่งเนี่ยแต่ก็เป็นหกที่นั่งสำคัญเหลือเกิน
ทีนี้ก็ต้องถามย้ำชัดว่าตกลงแล้วจุดยืนณวันนี้เป็นยังไง
คุณมิ่งขวัญก็ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีเลยนะคะ
บอกว่าจนถึงวันนี้ยังยืนยันในจุดยืนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง
คือจะทำงานร่วมกับฝั่งประชาธิปไตยและคำนึงถึงความซื่อสัตว์สุจริต
ถ้ามีการอ้างความเป็นประชาธิปไตยมาทำงานแล้ว
พบว่าไม่ซื่อสัตว์ก็พร้อมถอนตัวออกมาทันทีนะคะ
ตอนนี้โทรศัพท์เข้ามาเป็นร้อยสายค่ะ
ไม่รู้จะรับสายใครดีขอบคุณที่รับสายไทยรัฐทีวีนะคะ
ความจริงวันนี้คุณมิ่งขวัญออกเป็นแถลงการด้วยนะ นะคะ
ยืนยันว่าเหมือนเดิมมั่นคงคือไม่สนับสนุนการสืบทอดอำนาจ